น่าตกใจอะเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมที่นครราชศรีมาข้างหลังนี้เลยฮะ
คือหนุ่ยหนุ่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขารู้สึกเหมือนมีอะไรไม่รู้มาเกาะขา

ที่บอกว่าผีจะเข้าขากางเกงแล้วจะเข้าท้องแล้วใช่ไหม

ตำรวจสพคงไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ครับ
นี่ฮะอยู่บนสาราการเปลี่ยน

อายุสี่สิบสองปีครับโดนปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
ยิงเข้าท้องไส้ทะลักเลยอะโอ้โห

ก็ต้องคลุมร่างเข้าไป

เจอกระเป๋าสีดำวางอยู่ข้างตัวด้วย
แล้วก็มีปืนปืนลูกซองสั้นตกอยู่

ครึ่งคืนวันอังคารที่ผ่านมายี่สิบสามพฤษภาคม

นาคโนลาวเล่าให้ฟังว่าหนุ่ยเนี่ยนะมาที่วัด

แต่พอดูประวัติเออดูประวัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ช่วงห้าโมงเย็นวันอังคารครับวันเกิดเหตุ

แล้วก็บ่นหลวงพี่มีอะไรอยู่ในท้องไม่รู้อะ

นี่ฮะจำลองเหตุการณ์ให้ดูหนุ่ยก็ลงไปแช่น้ำ

ผีผีผีมุดมาก่อขาเนี่ย โอ้โห

ก็เลยเอาเบี้ยแก้มาผูกไว้ที่เอวครับ

แล้วก็เอาด้ายสายสิญจน์ผูกที่ขาให้

คลั่งอยู่โวยวายไปหยิบปืนออกจากกระเป๋า

ก็เลยเข้ากุฏิล็อกประตูไปเลยเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่าหนุ่ยไปหยิบปืนเอาตอนไหน

ช่วยเอามีดหมอเนี่ย มาไล่ผีให้ด้วยครับ ค่ะ

พอเอาปืนมายิงเล่นอีกโดยเฉพาะวันพระเนี่ยแต่เวลายิงก็ยิงแค่สามนัดนะ
คือยิงนัดเดียวก็ไม่ดีแล้วพี่นี่ยิงสามนัดครับแต่ละครั้ง
ก่อนน่าจะเกิดเหตุหนุ่ยเนี่ยบอกกับเพื่อนบ้านว่า
ผีมาขย่มบ้าน อยู่ไม่ได้เลยแต่พอเพื่อนบ้านไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
เพื่อนบ้านก็เริ่มจะเอือมระอากันทั้งหมู่บ้านครับส่วนครอบครัวของหนุ่ยก็ทำพิธีซ้อนขวัญ
ซ้อนวิญญาณตามความเชื่อครับ แล้วก็นำเครื่องเส้นเนี่ยมาจุดธูปเทียนนำทุกอย่าง
แล้วก็ญาติญาติญาติเนี่ยนะยืนล้อมเลยล้อมไม่ให้ขวัญหนีไป
พร้อมกับเรียกชื่อนุยนุย แล้วก็โยนสวิงให้อีกคนรับครับ อื้อฮือ
มัดให้แน่นแล้วก็อุ้มออกไปจากจุดเกิดเหตุครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนอ้าววันนี้นะคุณผู้ชมฮะ
บ่ายสองโมงจะมีพิธีฌาปนกิจครับ อย่างไรก็ตามก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับครับ